ก็รู้สึกสลดหดหู่จริง
ทำไมเด็กถึงใช้ความรุนแรงกันแบบนี้
แล้วก็เป็นเด็กหญิงล้วนเลยนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้กันซะหน่อย

ส่วนผู้ปกครองที่มีบุตรหลานดูอยู่หน้าจอ
ก็เตือนลูกเตือนหลานด้วยนะครับดูคลิปกันนะฮะ สวยแพ้แพ้แพ้อันกระโดดกัดข้อไหม ไอ้ไอ้ไอ้อะไร

แต่จริงมันมีตั้งหลายคลิปนะฮะ

กำลังถูกรุมจิกหัวถูกเตะถูกอะไรต่างนานา
แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง
ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้ถูกบังคับ

และก้มกราบเท้าเด็กผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วก็ต้องล้างเท้าเด็กผู้หญิงอีกคนนึงด้วยนะครับ
คลิปนี้เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนำมาโพสต์ไว้นะฮะ

โดนบังคับให้กราบเท้าแล้วก็โดนบังคับให้ล้างเท้าให้
ท่ามกลางสายตาของกลุ่มเด็กผู้หญิงด้วยกัน

แล้วก็เด็กคนอื่นที่เล่นอยู่ที่สนามตรงนี้

เกิดอะไรขึ้นกับสังคมเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะฮะ

มีทั้งตบตีมีทั้งการบังคับขู่เข็นกันนะครับ

ขออภัยนะที่ให้ดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
ว่าเป็นคลิปช่วงที่บังคับให้มีการล้างเท้าเนี่ยนะฮะ อืม

คือเพจเฟซบุ๊คอีซ้อขยี้ข่าวภาคสองเนี่ย
ก็เอามาโพสต์ไว้แล้วเขียนว่าไงรู้ไหมคุณ

ผลิตผลจากพ่อและแม่ที่ไม่รู้จักคำว่า
จุดอะไรก็ว่าไปนะฮะ

ก็กำลังนั่งถือขันล้างเท้าให้กับเด็กหญิงหนึ่งเด็กหญิงหนึ่งก็เป็นนามสมมุตินะผู้ก่อเหตุแล้วก็กลุ่มของผู้ก่อเหตุ
มีอยู่ด้วยกันประมาณสักห้าคนนะครับ
ทีนี้ฮะทีมข่าวเห็นคลิปสะเทือนอารมณ์สะเทือนใจตรงนี้แล้วนะครับ
ก็ได้ไปสืบทราบว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุ
อยู่พื้นที่ที่บ้านโคกนาคำที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่บ้านของนางสาวพิ้งผู้เสียหายนะฮะ
คือทางผู้ปกครองแล้วก็ญาติของน้องวัยสิบห้าคนนี้
ไม่ขอให้ข้อมูลเนื่องจากบอกว่าไม่อยากเป็นข่าวนะครับ
แล้วก็ไม่ขอให้ข้อมูลใดเลยนะฮะ
ทีนี้ครับทีมข่าวก็ไปที่อีกบ้านหนึ่ง

เด็กหญิงหนึ่งคือเด็กหญิงที่บังคับให้น้องวัยสิบห้าเนี่ย
กราบเท้าแล้วก็ล้างเท้าให้นะครับ
ไปพบกับลูกพี่ลูกน้องของเด็กหญิงหนึ่งนะฮะ
เธอก็ยอมรับว่าในคลิปคือเด็กหญิงหนึ่งน้องสาวของเธอ
แล้วก็ก่อเหตุจริงส่วนสาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ย
เพราะก่อนหน้านี้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝากหนึ่งคือนางสาวพิ้งวัยสิบห้าเนี่ย
เคยพาพวกมาขู่จะทำร้ายน้องสาวประมาณสามครั้ง
ทำให้น้องสาวก็ไม่กล้าจะออกไปไหนเหมือนกันเก็บตัวอยู่แก่ในบ้านนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
น้องสาวก็ถูกกลุ่มของอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาพูดให้น้องเสียหาย
ทำให้น้องสาวทนไม่ได้ก็เลยก่อเหตุดังกล่าว
รวมตัวกันห้าคนนะครับก็ไปก่อเหตุแบบนี้
แต่ถามว่าเรื่องนี้มันจบกันยังไงผู้ปกครองรู้แล้วทั้งสองฝ่าย
วันนี้กลุ่มของเด็กที่ก่อเหตุห้าคนเนี่ย
ไปขอโทษอีกฝั่งขอโทษครอบครัวของอีกฝั่งด้วยแล้ว
ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ทางฝั่งของเด็กหญิงวัยสิบห้าที่ก้มกราบเท้าเนี่ย
ก็เรียกร้องให้จ่ายเงินเขาค่าเสียหาย สี่พัน บาท
แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันนะฮะ
นี่ครับเขาบอกว่าก็มีการขอโทษคู่กรณี
เคลียร์กันจบแล้วรวมถึงชดใช้เป็นค่าทำขวัญให้
แต่ตอนนี้ที่ไอ้ขอกันสี่พันเนี่ย
ตอนที่ให้ไปไม่ขอบอกนะว่าจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้เขาบอกว่าน้องสาวของเธอเนี่ย
จริงแล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอก
ไม่ได้เป็นคนที่แสดงอารมณ์รุนแรงแบบนั้น
แต่ว่าพออยู่ในคลิปมันคงถึงจุดอะไรอย่างนี้

คือบอกว่าเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยมาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว

ก็มีความบกพร่องทางการเรียนรู้แล้วก็สมาธิสั้น
ยังไงก็ตามโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะตามให้การดูแลช่วยเหลือ